ผู้หญิงคนนึงขับรถมาดี
อยู่มีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องกรี๊ดลั่นรถเลยค่ะ

มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวกระบะคันหน้าโดนก่อนเป็นคันแรกนะคะ
แล้วก็รถเธอเนี่ยหลบไม่ทันจริง

รถบรรทุกข้ามเกาะกลางมาเลยค่ะ

ดูทางขวานะมีรถบรรทุกวิ่งสวนมา

ใช่แล้วไม่รู้ว่าอีท่าไหนอะค่ะ

ปาดฟ้า ข้ามเลนมาชนคันที่หนึ่งชนคันที่สองโอ้โห
ใครจะไปคิดนะว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้น
จริงค่ะเพราะว่า เกาะกลางนี่ไม่ใช่เตี้ยเลยนะสูงด้วยนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้านะคะเจ็ดโมงสี่สิบห้านาที
มิถุนายนถนนสามหนึ่งสามแปดนะคะพิกัดใกล้เคียงวัดมาบลำบิด

บอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพบ้านบึง
แล้วก็กู้ภัยศิลธรรมสมาคมอำเภอบ้านบึงก็มาตรวจสอบนะคะ

ส่วนคนขับรถตู้ทึบสี่ล้อใหญ่ที่ลักษณะคล้ายรถบรรทุกอะค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงที่นั่งโดยสารมาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
นิ้วมือขวาฉีกสองคนเป็นแม่ลูกกัน
เจ้าของรถเก๋งเจ้าของคลิปอะ

นี่รถของเขาแต่ตัวเขาไม่เป็นอะไร

บอกว่าฟกช้ำน้ำเขียวนิดหน่อยไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ค่ะ

โอ้โห หนักอะค่ะ
เบื้องต้นเขาบอกเขาตรวจสอบดูแล้ว

มันก็เลยปัดข้ามเลนมาแล้วก็พุ่งชนทั้งกระบะทั้งรถเก่งของเธอแบบนี้
สุดท้ายเนี่ยนะคะหลังจากชนรถสองคันแล้วเนี่ย
พุ่งไปชนแผงปูนกั้นไหลถนนแล้วพุ่งชนต้นไม้ซ้ำ
แล้วพลิกคว่ำลงข้างทางอีกนะ
นี่กระบะคันแรกที่โดนชนเกือบขาดนะคะ
นี่กระบะนี่ก็โชคดีที่โดนช่วงส่วนท้ายนะ
ใช่โดนตอนท้ายเพราะว่าถ้าโดนตรงที่เป็นจังหวะ

ส่วนนี้คือสภาพรถที่ลงไปนอนหงายเก๋งอยู่ข้างทางเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบข้อได้จริงอย่างละเอียดก่อน
แล้วก็จะต้องมีการดำเนินทางตามกฎหมายด้วยนะคะว่า
สรุปแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรยังไง